วันนี้เดี๋ยวขอพาไปหาของกินเด็ดกันหน่อย
คุณผู้ชมขอกันมาเยอะมากเลยว่าในกรุงเทพเนี่ย
มีของกินเด็ดอร่อยที่ไหนบ้าง

วันนี้พาคุณผู้ชมไปเลยดิฉันพาไปด้วยตัวเองนี่แหละ
ร้านนี้ขึ้นชื่อมากอยู่แถวย่านบางรัก
ใครอยู่แถวนั้นน่าจะคุ้นเคยน่าจะเคยกินกัน
แต่ถ้าไม่เคยวันนี้เดี๋ยวไม่ต้องพาคุณผู้ชมไปเอง
ไปดูกันว่าอร่อยเด็ดและในตำนานขนาดไหนค่ะ
ตลอดกินวันนี้ใบตองจะพาไปเสาะ
แสวงหาเมนูอาหารว่างรสเด็ด
กันที่ย่านบางรักกรุงเทพมหานคร
กับป่อเปี๊ยะสดเจ้าเก่าสูตรต้นตำรับ
ที่ท้าลองความอร่อยมากว่า สามสิบ ปี
ด้วยรสเข็นเล็กแต่รสชาติไม่เล็ก
กับร้านชัชพัฒน์ป่อเปี๊ยะสด
ป่อเปี๊ยะสดสูตรต้นตำรับของแม่ยา
เจ้าของร้านชัชพัฒน์ป่อเปี๊ยะสดเจ้านี้
มีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำราดนี่แหละ
การันตีว่าทำเองปรุงเองเน้นมะขามเปียก
รสที่ได้ก็เลยอร่อยกลมกล่อมไม่เหมือนใคร
ส่วนไส้ของป่อเปี๊ยะสดของที่นี่
ก็พิเศษและเด็ดไม่แพ้ใคร

ที่ไม่เหมือนใครคือเต้าหู้ผัดสูตรพิเศษ
และหมูตั้งที่บอกเลยค่ะ
ว่าแทบจะหาร้านที่ใส่ไม่ได้แล้ว
เมื่อความพิเศษอยู่ในส่วนผสมที่ลงตัวแล้ว
โอ้โห อร่อย ฟิน เต็มอิ่ม
อร่อยเต็มปากเต็มคำจริงๆค่ะ

เพิ่มความกลมกล่อมที่อร่อยไม่เหมือนใครจริง
ใครอยากมาลิ้มชิมรสความอร่อยแบบดั้งเดิม

กับป่อเปี๊ยะสดเจ้าเด็ดเจ้านี้
มากันได้เลยที่ปากซอยศรีเวียงย่านบางรัก
คุณแม่เขาเข็นรถขายตั้งแต่สิบโมง
จนถึงห้าโมงเย็นเลยล่ะค่ะ
ไปกินกันไหมคะ อยู่บางรักนี่เองไปแล้วจะเจอความรัก โอ้โหไปสิครับแถวบางรัก
แล้วก็จะเจอของกินอร่อยแบบนี้